ต้องแพ้ผู้ชายคนนี้แหละ โอ้โหไลฟ์ไป ยังไงอะ
พึ่งต่อยไปเดินไปสามร้อยเมตรเห็นพึ่งลุมต่อย
ก็ยังไลฟ์อยู่แบบนั้นให้คนดูมันเป็นมิติใหม่ของการไลฟ์เลยก็ว่าได้
สุดท้ายตาปูดตาบวมนะครับไปดูคลิปที่เขาไลฟ์กันก่อนนะครับ
ครึ่งครับต่อยหู สองหูช่วงคออีกโอ้โหแต่ขยเยอะเลยครับตอนนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

นะฮะนี่ครับอุ้ย มันตามอยู่
ลอดเลยครับ โอ้ย ผึ้งต่อยครับตัวนี้ครับ โอ้ยเนี่ยที่คออีกครับ มันทำไมตามตลอดเลยครับ อะคนนี้ชื่อว่านายสัมพันธ์เขาถามผู้ชมช่วยตอบเขาหน่อย
ค่ะมีวิธีใดไม่ให้พึ่งตามครับ มีคนตอบความมาที่ฉันอยากรู้
ตอนที่เขาไลฟ์เนี่ย ถ้าเห็นจากละครจากหนังก็วิ่งลงน้ำเออ
แต่พี่เขาก็ยังให้ยุงไม่ใช่ยุงให้พึ่งลุมต่อยอยู่อย่างนั้น
ก็ไม่ยอมวิ่งหนีสักทีนึงอะพึ่งมันก็ลุมต่อยอยู่สิ ไม่เจ็บ
เออจริงเขาไปนั่งอยู่บ้านเพื่อนนะสักสี่คน
แล้วจู่พึ่งก็ไปลุมต่อยก็เลยวิ่งกันหนีกันคนละทาง
แล้วเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์ให้ดูว่าเฮ้ย

แต่คือเขาทุ่มทุนสร้างมากยอมเจ็บตัวกับการไลฟ์สดเนี่ยนะ
มันคือประสบการณ์ อุทาหรณ์และเป็นบทเรียน มีวิธีใดครับอุ้ยที่จะ
ให้ทุก คนแบบ ดู ไปพร้อมกันด้วย เปล่าครับก็ ไม่ได้ทำอะไรออกนะฮะ

ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยแพ้เรื่องของพิษพึ่งมาเนี่ย

คุณสัมพันธ์เป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเพชรเมือง
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง

แล้วก็บรรยายไปไลฟ์ไปจับใจความได้ว่า
ไปนั่งอยู่บ้านเพื่อนสี่คนจู่มีฝูงพึ่งจำนวนมาก
ไม่รู้มาจากไหนแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรรังพึ่งด้วย
จู่โจมเข้ามาครับจนเพื่อนสี่คนต้องวิ่งหนีคนละทาง
แล้วตัวเขาก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการไลฟ์
ไลฟ์ไปด้วยวิ่งหนีไปด้วยพึ่งกระต่อยไปด้วย
เดินไปด้วยสามร้อยเมตรชาวเน็ตก็โอ้ยทั้งขำทั้งให้กำลังใจ
แนะนำวิธีการหนีแต่สุดท้ายเขาก็โดนพึ่งต่อยตลอดทางอยู่แบบนี้
ทีมข่าวขอไปคุยกันหน่อยคุณสัมพันธ์ณตอนนี้เป็นยังไง

นี่นี่ไปคุยกันหน่อยซิเขาบอกว่าเขาโดนพึ่งต่อยมา
ตามร่างกายมีแผลสักสิบแห่งได้

แล้วก็ที่หูเนี่ยแดงคอแดง

เอาไปฟังพี่สัมพันธ์เขาหน่อยครับ
นี่มันพึ่งนี่นะก็นั่งเฉยก่อนยังไม่ทำยังไม่นั่นอะไรแต่ก็เดี๋ยวมันเริ่มมาเวียน
หัวนะครับแล้วก็มาต่อยที่หูแล้วก็มาที่คอผมก็วิ่ง อยู่ไม่ได้แล้วหนีแล้วครับวิ่งหนีแล้ว
ครับวิ่งหนีผึ้งไปแล้วไลฟ์สดไปด้วย แล้วเข้าไปประมาณสามร้อยเมตรอยู่ที่หน้าวัดนะฮะไปอยู่ที่หน้าวัด ก็สรุปแล้ว แล้วก็ย้อนเข้ามาอีก ย้อนเข้ามาอีกมันก็ต่อยอีก ต่อยหูซ้าย
ทะลุหูขวาย้ายมาหน้ามาคอตรงนี้เต็มเลยครับ เดี๋ยวมีมุดเข้าไปในสะดืออีกนะ มันต่อยยังไงต่อยหูซ้ายทะลุหูขวาพี่สัมพันธ์แกคง
จะบอกว่าเออมันต่อยซ้ายทีขวาทีแหละเออไม่ใช่ทะลุเข้าไปนะ ทะลุไม่ได้ ถ้าถ้าทะลุคุณพี่ไม่ได้ยืนให้สัมภาษณ์เราแบบนี้แน่นอน เออ เออแล้วบอกมีใบสะดือด้วยนะ เออเออก็นั่นแหละ
พี่ควรจะวิ่งตั้งแต่แรกเลยแต่พี่เขาอยากจะแบบเออไลฟ์ให้ดู
ว่าเออมันเหตุการณ์เป็นแบบนี้เขาบอกว่าเขาเกิดมา
เขาไม่เคยกลัวอะไรค่ะค่ะนะฮะแต่เจ้าพึ่งนี่แหละ
ทำให้เขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอันนี้วิ่งแล้วนะ อืมวิ่งแล้วนะ
แล้วนะเป็นอุทาหรณ์นะเรื่องของพึ่งยังไงก็
ระวังกันด้วยแล้วกันใครมีวิธีก็ลองเม้นบอกหน่อยว่า
เวลาพึ่งต่อยถูกพึ่งรุมเนี่ยเราควรทำยังไงดี
เพื่อไม่ให้มันตามมาต่อยอะไรแบบนี้ ดิฉันว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสามแปด
วิ่งค่ะ ผมว่าเก้าสิบเก้าอะต้องวิ่งวิ่งแล้วก็หนีมันลงน้ำลงอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ค่ะ